สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกรดสมนะครับ

วันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้
ลงสนามเวลา สิบเก้า นาฬิกานะครับ
เรื่องต้นทางบริษัทผู้ผลิตจะนำระบบดังกล่าวมาสาธิตระบบให้กับผู้ตัดสิน
ในวันพระราชสบดีที่ แปด กุมภาพันธ์นี้
เพื่อเป็นการให้ผู้ตัดสินได้ทราบระบบและการทำงานที่ถูกต้อง
ใช้ครั้งแรกคือเกมฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปียนส์ครับ
ระหว่างบุรีรัมยูเนเต็ดเจอกับเชียงรายยูเนเต็ด
ชักศอกใส่ผู้เล่นเชียงรายจนถูกใบแดงไล่ออกครับ